คุณผู้ชมคะดูกันหน่อยค่ะข่าวนี้เตือนภัย

ลูกค้าเนี่ยทำทีมามาสั่งอาหารแล้วก็นั่งกินที่ร้าน
ทีนี้เขาหลอกให้ตายใจค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมาแล้วเอากระเป๋าตั้งเอาไว้
กระเป๋าสะพายเราก็เข้าใจว่ายังไม่ไปไหนใช่ไหม

เนี่ยแบบนี้หลอกกินฟรีค่ะ

จับภาพได้เลยคุณคุณนัทธนันดูสิ
ผู้หญิงแต่งตัวดีหน้าตา ดีเนี่ยแล้วก็สั่งอาหารแบบเต็มโต๊ะเลยนะสั่งหลายอย่างเลยอะใช่ ใช่ ค่ะ

บอกกับพนักงานว่าเดี๋ยวเพื่อนจะมาค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะมาเพิ่มอีก
ก็สั่งอาหารเพิ่มอีกแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวออกไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะคะ
วางกระเป๋าสะพายเอาไว้บนโต๊ะไง
พนักงานเห็นก็เออคงยังไม่ไปหรอกเนอะ
มีกระเป๋าสะพายวางบนโต๊ะนี่คุณผู้ชม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยทำเป็นเหมือนกับโทรศัพท์ถูกไหม
เหมือนกับว่าเอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาค่ะ
แล้วก็ทำทีเป็นเดินออกจากร้านเหมือนกับจะมีกวักมือเรียกเพื่อน
ทีนี้พอออกจากร้านไปปั๊บนะคุณ

ว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวเพื่อนมาแล้วเหมือนกับคุยโทรศัพท์ อ่า
พอออกจากร้านไปค่ะมีรถเก่งนิสสันสีขาวเนี่ย
มีผู้ชายขับมารับเธอขึ้นรถแล้วไปเลยค่ะ
ค่าอาหารที่สั่งมาแล้วก็ตั้งอยู่เต็มโต๊ะ
รวมถึงที่สั่งเพิ่มเนี่ยเกือบพันนะเธอไม่จ่ายค่าอาหาร
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

ทีนี้เห็นว่ามีกระเป๋าอยู่บนโต๊ะใช่ไหม
ตัวลูกค้าไปแล้วแต่ก็ต้องขออนุญาตตรวจสอบแหละ
เปิดไปเจอตังค์ไหมไม่เจอตังค์นะคะ
เจอเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน
แต่ไม่ใช่ของผู้หญิงคนนี้นะ ไม่ใช่ค่ะของใครก็ไม่รู้แล้วเงินน่ะมีไหม ไม่ใช่
ที่จะจ่ายค่าอาหารมีเงินอยู่สักพันหนึ่งไหมล่ะในกระเป๋า
แล้วก็โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเตือนภัยร้านอื่นคุณนัทธนัน
เชื่อไหมร้านอื่นคอมเมนต์มาอินบล็อกมาบอกเฮ้ย
ร้านเราก็โดนเหมือนกันผู้หญิงคนนี้แหละ อ้าว
นับรวมแล้วเนี่ยเป็นสิบร้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวๆซอยวัดลาดประดุกเนี่ย โอ้โห
ร้านสะดวกซื้อร้านส่งพัสดุร้านแผงลอยนี่ตกเป็นเหยื่อหมดเลยนะ
แล้วความเสียหายของแต่ละร้านเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายทุกคนพอเขาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ที่สพบางบัวทองแล้วก็โพสต์เตือนภัย
ระวังนะคุณผู้ชมอย่าตกเป็นเหยื่อ
อ เออมิจฉาชีพนี่มาทุกรูปแบบจริงเลยนะคุณ
ดูสิแต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ดีไม่น่าเชื่อจะมาหลอกแบบนี้
หลายคนบางคอมเมนต์ที่ฉันเข้าไปดูเขาบอกโอ้โหรูปร่างหน้าตาสวยด้วย
ใช่ โอ้นะไม่น่าเชื่อจริงนะคะ